มาเริ่มกันที่เรื่องแรกบอกเลยว่าคำอธิษฐานของเจ้าแม่นาคีเป็นจริง
แต้วนั่นเองนะคะแต้วนัทพรเนี่ยเห็นบอกว่าใกล้จะสำริดผลแล้วแหละ
แต่ว่าผลล่าสุดที่ตรวจออกมาล่าสุดของล่าสุดเลย
ผลก็คือเป็นลบไม่พบเชื้อโควิดค่ะ
ก็โล่งอกโล่งใจไปตามตามกันนะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแหละ
เหลือเวลาอีกสามวันเท่านั้นแต้วเองก็จะกักตัวครบสิบสี่วันแล้วนะจ๊ะ
แล้วนอกจากนี้ค่ะเธอก็ได้โพสต์คลิปด้วยนะ
ให้เจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสภายในบ้าน
แล้วก็รถแล้วก็ทุกห้องหับของบ้านเธอเนี่ย
สะอาดเรียบร้อยสบายใจกันทั้งครอบครัวแน่นอนนะคะ
หลังจากนั้นค่ะแต้วก็ได้โพสต์รูปภาพของเธอลงในอินสตราแกรมส่วนตัวเลยนะคะ

ชุดพบปะผู้คนและโลกภายนอก
หลายคนบอกว่าอุ๊ยสวยดี
แต้วเขาออกมาสวอปเทสแวะซื้อกาแฟห้านาทีว่าอย่างนี้
ก่อนตรงกลับไปกักตัวเหงากันต่อที่บ้าน

หลังจากโพสต์นี้ค่ะนอกจากหลายคนจะเข้ามาให้กำลังใจแต้ว
เข้ามาชมความสวยสดใสของแต้วแล้วนะคะ
ที่ออกมาสวอปเทสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยกักตัวครบ สิบเอ็ด วัน
บอกว่าให้เธอเนี่ยรอดพ้นจากเชื้อโควิดแล้วนั่นเองนะฮะ
พอถ่ายคอมเมนต์ไปเรื่อยคุณผู้ชมไปเจอกับอะไร

ชาวเน็ตรายนึงเนี่ยเขาคอมเมนต์ตั้งคำถามบอกว่า
แต้วกักตัวครบสิบสี่วันแล้วเหรอคะ
คือแต้วกักตัวมาสิบเอ็ดวันแล้วชาวเน็ต
ก็เข้ามาแสดงความคิดความเห็นหลายคนเหมือนกันนะคุณผู้ชม
คือส่วนใหญ่ก็ถามไปในทางเดียวกันแหละ

ในเรื่องของการออกมาข้างนอก

หน้ากากอนามัยไม่ได้ใส่ด้วยตอนถ่ายรูปเนี่ย

แต่บางคนบอกว่าห้านาทีจริงหรือเปล่า

รวมไปถึงการโพสต์ภาพถ่ายรูปแบบ
ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยอย่างที่บอกไปว่า
ทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการกักตัว

แต้วเข้ามาชี้แจงแทนแต้วด้วย

กลับไปอ่านแคปชั่นของแต้วเขาก่อน